ข่าวแรกบอกเลยว่าไม่หันศาอย่างแน่นอนนะคะ
เขาบอกว่าเป็นประเด็นเตียงหักของแอปทักษะออนกับสงกรานเตชนรงค์นั่นเอง

หลังมานี้รูปคู่ในโซเชียลหาแทบไม่เจอ

หลายคนสงสัยอยู่เหมือนกันว่าตกลงความสัมพันธ์ของคู่นี้เขายังรักกันดีอยู่หรือเปล่า

สำหรับกรณีที่นักแสดงสาวแอปทักษะออนออกมาพูดเป็นใน
ถึงสถานะความสัมพันธ์ของเธอกับสามีไฮโซสงกรานเตชะนรงค์ค่ะ
หลังจากที่ถูกชาวเน็ตจับสัญญาณความผิดปกติบางอย่างจากอินสตราแกรม

ไปดูเขาบอกว่าช่วงหลังเนี่ยแอปเองก็ไม่ค่อยลงรูปคู่กับสามีเลย
มีแต่รูปน้องปีใหม่ลูกสาวนะคะ

มาแบบนี้ค่ะนักข่าวก็เลยต้องตามต่อนะคะ
เมื่อช่วงเย็นวันนี้แอปเขามีคิวไปร่วมงานอีเวนต์อีเวนต์หนึ่ง
พร้อมกับน้องปีใหม่ลูกสาวตัวน้อยด้วย

แต่ว่างานนี้ค่ะเธอก็เปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้เก็บภาพน่ารัก

ก่อนจะปลีกตัวออกไปแบบไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเลยนะฮะ
ปรากฏว่ารูปล่าสุดที่มีคุณสงกรานร่วมเฟรมอยู่ด้วย
ก็เป็นรูปที่ลงตั้งแต่วันที่แปดมิถุนายนที่ผ่านมา
ก็นับนิ้วดูแล้วก็ประมาณสามเดือนแล้วนะคุณ